ไปติดตามเรื่องราวของคนที่เป็นเบื้องหลังความสำเร็จของนักกีฬานะครับ
วันนี้เธอเป็นโค้ชแล้วก็ดูแลนักกีฬาชุดนี้ครับ
เรื่องราวของทีมยกน้ำหนักไทยตอนนี้
เราไปทำความรู้จักกับอารีวิรัฐาวร
หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมยกน้ำหนักหญิง
ซึ่งถือว่าเป็นเบื้องหลังในการผลักดันให้เหล่านักยกลูกเหล็กไปไกลถึงฝัน
ย้อนไปเมื่อ สิบสอง ปีก่อนในศึกโอลิมปิกเกมที่กรุงเอเธนประเทศกรีซ

เพราะนี่คือนักยกหนักหญิงที่สามารถคว้าเหรียญทองแดงมาครองได้
ในรุ่นหนักไม่เกิน สี่สิบแปด กิโลกรัม
แล้วก็ถือเป็นนักกีฬาคนแรกที่ได้เหรียญในเอเทนเกม
จากนักกีฬามาเป็นผู้ฝึกสอน

เพราะเมื่อก่อนเราซ้อมเราเป็นนักกีฬาเราดูแลตัวเองใช่ไหมคะ
แต่ตอนนี้เราต้องมาดูแลน้องๆด้วยค่ะ
ก็คือเช้ามาต้องเอาน้องออกกำลังกาย
ก็คือตามโปรแกรมที่โค้ชวางเอาไว้ใช่ไหมคะ
ถึงเวลาก็ไปดูน้องทานข้าว

แล้วก็น้องทานข้าวเสร็จน้องพักผ่อน

อารีวิรัฐาวรเปลี่ยนจากนักกีฬา

ความภาคภูมิใจและความคาดหวังของเธอนั้น
แตกต่างกันออกไปอย่างสิ้นเชิง
ตอนโอลิมปิกตอนนั้นรู้สึกภูมิใจมาก
มันสมสมที่เอเธนค่ะที่
มันสมกับการที่เราฝึกซ้อมมาเป็นเวลา สิบสอง ปี
มันคุ้มค่ามากบนเวทีระดับโลก

ทุกครั้งที่นึกถึงก็ยังยังรู้สึกดีค่ะ
มันก็ ภูมิใจภูมิใจเหมือนตัวเองขึ้นไปบนเวทีเองเลย
เพราะว่าคืออย่างน้อยเราก็มีส่วนร่วมส่วนผลักดัน

แม้จะเป็นเบื้องหลังก็ตามค่ะ

ก้าวแรกสู่โอลิมปิกในศึกชิงแชมป์เอเชีย
ที่ประเทศอุสเบกิสถานก็จะเริ่มขึ้นแล้ว
ความฝันอีกขั้นหนึ่งของอารีวิรัฐาวร

กับการได้เห็นน้องคว้าเหรียญได้
เป้าหมายของเธอและคนไทยทุกคน
น่าติดตามอย่าลืมเชียร์